เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมเพื่อนบ้านอยู่ติดกันไม่พอใจ
เพราะว่าเพื่อนบ้านคนนี้ชอบปิดประตูเสียงดังและสะดุ้งตกใจทุกทีเวลานอนหลับ
ก็เลยทะเลาะกัน สุดท้ายโมโหมากครับชักปืนออกมายิงครับ ค่ะ
และผู้ก่อเหตุเป็นรปภครับตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชรับแจ้งว่า
มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับก็ไปตรวจสอบ
อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านการเคหะหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านคนเจ็บ
พบนายธวัชชัยหรือว่านายโด่งอายุ ยี่สิบสี่ ถูกยิง แล้วก็นอนเจ็บอยู่บนเตียงไม้นะครับ
กระสุนเจาะเข้าที่ชายโครงด้านขวาสองแผลฝังในอีกหนึ่งนัดแล้วก็ทะลุอีกหนึ่งนัด
อาการสาหัสครับเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะเดียวกันพบหัวกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งหัว อยู่ในบ้านที่พบคนเจ็บนั่นแหละครับ
แล้วก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางยาว ก็เลยเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานเอาไว้ทั้งหมด
คนก่อเหตุนั้น ในเบื้องต้นพบว่าเป็นรปภชื่อนายราเชนหรือว่านายเชนอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นเพื่อนบ้านของคนเจ็บครับก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไป
นี่นะฮะที่เห็นหน้าจอนะ นายเชนรปภก่อเหตุยิงนายธวัชชัยหรือนายโด่ง
จนบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นในเชนรปภนี้ก็หลบหนีไปนะครับ
สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นรปภส่วนในโด่งนั้นขับรถแบ็คโฮครับ
มาเช่าบ้านอยู่ติดกัน แล้วก็อยู่แบบนี้กันมานานแล้วด้วยนะครับหลัง
หลังทะเลาะกันบ่อยไม่ค่อยจะถูกกันไม่ค่อยลงรอยกัน
ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็จะเห็นเลยว่าบ้านสองหลังอยู่ติดกันเลย ใช่
บ้านของในโด่งคนเจ็บสีน้ำเงินด้านซ้าย
บ้านคนก่อเหตุของรปภในเชนคือด้านขวาสีแดงครับ
คนก่อเหตุโมโหที่ในโด่งชอบส่งเสียงดัง
เสียงดังไม่พอปิดประตูดังอีกต่างหาก
รบกวนเวลาเขานอนคือนายราเชนเป็นรอปภใช่ไหมครับ
เข้ากะกลางคืนออกเวรตอนเช้า
พอกลับมาถึงบ้านก็จะนอนเอาแรงงีบหน่อยช่วงกลางวัน
แต่ทีนี้ตัวของผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าระหว่างที่เขาหลับเนี่ย
ทำไมในโด่งชอบปิดประตูดังปึ้งปั้งปึ้งปั้ง
คนจะหลับจะนอนกลางคืนก็ทำงานควงกะยาวแล้วอะ
ตอนเช้ากลับมาก็ต้องการจะพักผ่อน

ทะเลาะกันกับในโด่งก็เรื่องเดิมเลย
เฮ้ยเองเสียงดังทำไมเฮ้ยปิดประตูเสียงดังเหลือเกิน

แล้วต่อมาในเชนก็คว้าปืนมายิงในโด่ง
เพื่อนบ้านหนึ่งนัดแต่ไม่โดนนะครับ
โด่งเนี่ยวิ่งหนีตายไปบ้านฝั่งตรงข้าม
ที่เป็นบ้านของนายหนังตะลุง
นายเชนไม่สนใจ บุกเข้าไปยิงถึงในบ้านสองนัด

ไปเจอว่าโดนยิงแล้วก็นอนอยู่บนเตียงไม้
นี่คือบ้านของนายหนังตะลุงนะครับ
ในขณะที่เมียของผู้ก่อเหตุ
คุณออนอนงบอกว่า
ผัวฉันน่ะเหมือนเขาป่วย
เมียบอกว่าเหมือนเขาเป็นโรคประสาทหน่อย

เธอเองก็เคยบอกว่าไปหาหมอเถอะพี่

เวลาได้ยินเสียงดังเขาจะหงุดหงิดแล้วโวยวาย
ถ้าหาที่ลงหาที่ระบายไม่ได้

แกเป็นโรคประสาทไม่เคยคุยเลยว่าแต่เป็นเลยมาเป็นคนประสาทนั่นใครเสียงดังเสียงไม่ได้ ใครเสียงดังก่อนนะ

มาลงที่บางที่ก็มาวาดหน่อย เห็นหลักซ่าอยู่กันอะ เห็นหลักเห็น

แต่ก็ต้องตรวจสอบก่อนนะว่าเป็นจริงหรือไม่อย่างไร

เจ้าของบ้านคือนายมนชัยอายุห้าสิบปี
บ้านหลังที่คนเจ็บคือในโด่งวิ่งหนีตายมาซ่อนตัว
แต่ว่ารอปภเชนนั้นก็บุกเข้ามายิง
ไม่สนใจเลยว่าเป็นบ้านใครนะครับ
มนชัยบอกว่าตอนนั้นนั่งสวดมนต์อยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนจำไม่ได้ว่ากี่นัด

แล้วคนเจ็บวิ่งเข้ามาทางหลังบ้าน
พอเสียงปืนสงบลงออกมาดูพบว่าในโด่งเนี่ย
โดนยิงก็เลยเอาไปนอนที่เตียงแล้วก็ประถมพยาบาลให้ในเบื้องต้น
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงครับ
เจ็บแล้วก็เป็นลิ้นก็เขาเปิดเสื้อก็ เขาพูดว่าบื้อมั้งคนเจ็บว่าบื้อมั้ง ก็ไม่พูดเลยกับผมมานองนอนทำท่าตีให้ดีนะถึงเอายาดมให้

แต่กระจายผ้ากำมาอุดอุดเลือดไป